ที่จังหวัดสงขลาเลยที่มีการหลอกลวงแอบอ้างเป็นตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี้
ล่าสุดมีคนอ้างเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนี่แหละค่ะ

จะเอาไปใช้ในการสร้างบ้านพัก
หรือว่าบำรุงบ้านพักคนชราบังแคกรุงเทพมหานคร
ถ้าหากว่าบริจาคครบหนึ่งหมื่นบาทนี่นะ
ก็จะได้รับเข็มประธานมาด้วยจากสถาบันเบื้องสูง

นางยุคนุ้ยวิไลกูลค่ะเป็นชาวจังหวัดสงขลานี่แหละ
โชว์ข้อความในแอปพลิเคชันไลน์ที่คุยกับผู้คนคนหนึ่งเนี่ย
เขาอ้างว่าชื่ออุบลรัฐนวลเนียมหรือฝน

เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสงขลา
คุณอุบลรัฐนวลเนียมถูกแอบอ้างมา

สถาบันชักชวนร่วมทำบุญบ้านพักคนชราบ้านบังแค

ถ้าบริจาคจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
เงินเข้าบัญชีนายทายุกรเจริญขวัญดี
จะได้รับประทานเข็มที่ระลึก

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสงขลาคือเขาไปทำข่าวที่นั่นจนคนพื้นที่รู้จักกันแต่ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้พอเกิดเหตุขึ้น
ตัวจริงค่ะเขาก็เลยโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กลับไปเพื่อสอบถามรายละเอียดนะคะโดยมิจฉาชีพก็ก็อ้างว่าเป็นโครงการพิเศษที่ช่องร่วมกับหลายหน่วยงานจัด
ขึ้นแล้วก็จะคัดเลือกแค่ห้าร้อยคนนะคะมารับประทานเข็มที่ละ
นี่แหละหลังจากนั้นค่ะพอมีเหตุแบบนี้แล้ว
นางสาวอุบลรัฐพร้อมด้วยผู้เสียหาย
ก็นำหลักฐานมาแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คนเสื้อลายขวางผมสั้นเนี่ยนะคะ
คือคุณฝนอุบลรัฐนวลเนียมผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำสงขลา
ส่วนคนข้างใส่คาดผมคือผู้เสียหาย
ใครแอบอ้างแบบนี้ก็ต้องเตรียมรับโทษแล้วนะ

อย่างเราก็เหมือนกันรายการรถปลดทุกข์รายการช่วยเหลือสังคม
มีคนไปแอบอ้างทางที่ดีคือดูรายการ
แล้วก็ดูข้อมูลในการที่เราโพสต์ให้ดีค่ะพวกเลขบัญชีต่างนี้
ครับแล้วก็ตรวจเช็คกลับไปที่ผู้สื่อข่าวก็ได้นะฮะตามสำนักต่างๆนะครับ